รูปแบบการแสดงรำไทยตีหม้อมีลักษณะเป็นการผสมผสานท่ารำนาฏศิลป์พื้นฐาน
ประยุกต์กับการรำที่สื่อสารให้เห็นถึงกิจกรรมการตีหม้อ
ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมของคนไทยโคราช
โดยเป็นการแสดงที่จับคู่รำระหว่างชายและหญิง
ส่วนบทร้องก็จะเล่าเรื่องการตีหม้อและมีการร้องเกี้ยวกันแบบชาวบ้าน
ซึ่งนักร้องฝ่ายชายจะร้องเป็นหลัก และให้ฝ่ายหญิงคอยร้องเสริม
ด้วยเนื้อร้องและจังหวะที่สนุกสนาน

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน